มหาสารคามเดี๋ยวตามน้องนักเรียนไปจับปูนา
มาทำน้ำพริกปูนาขายครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้ปูนามันมัน

หนุ่มหัวทองที่เห็นข้างหลังนี่หัวหน้าแก๊งเลยนะ

ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
น้องกลุ่มนี้เขามาสร้างรายได้เสริมนะ

เพื่อมาทำน้ำพริกปูนาสมุนไพรส่งออกขาย
รวมไปถึงจับเอามาเลี้ยงด้วย

ให้นักเรียนมาเสริมสร้างประสบการณ์
ออกไปจับปูนาทั้งตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์

ให้น้องเนี่ยให้อาหารปูนากันเองด้วย
อย่างที่ผมบอกฮะเพื่อเป็นการเรียนรู้วิถีชีวิต
ในการเลี้ยงปูนาเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้
ส่วนการทำน้ำพริกปูนาสมุนไพร
ทำยังไงไอ้หนูบอกลุงหน่อย

น้องเขาบอกว่านี่จ้าลุงชนะ

ก็คือปูนาหนึ่งกิโลกรัม
แล้วก็เครื่องปรุงรสมีอะไรบ้างอะ
น้ำปลาร้าพริกป่นน้ำมะขามเปียกน้ำปลา
จากนั้นเอาไงดีเอาปูมาแกะกระดองออก
แล้วเคาะ เอามันปูออกมาไว้ในชาม
คุณดูไปนะค่อยแค่เอามันปูออกมา
ไอ้มันปูนี่แหละโอ้โหเขาบอกว่าช่วงนี้ดีมาก
แล้วจากนั้นมาตำให้ละเอียดตำ
เอาปูมาตำนะแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำ
เขาเรียกว่าน้ำปูนั่นเองครับ
จากนั้นนำหอมแดงตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดมาคั่ว
แล้วตำให้ละเอียดเอาล่ะเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อย
หลังจากนั้นฮะนำน้ำปูนามาตั้งไฟ
ทำให้มันร้อนก่อนไงมันจะได้ปราศจากเชื้อโรคนะครับ

แล้วก็นำสมุนไพรที่ตำเอาไว้ใส่ลงไปในหม้อ
จากนั้นก็ปรุงรสชาติจนเสร็จแล้วนำมันตั้งให้เย็น
และกรอกใส่กระปุกเป็นอันเรียบร้อย
ผมเล่าแบบข้ามแต่คุณดูภาพของการทำวิธีการไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าแต่ละขั้นตอนมันมีวิธีการที่เรียกได้ว่าต้องพิถีพิถัน
แล้วไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะคุณปลื้มจิต ปะเสระกัง
ท่านเล่าว่าทางโรงเรียนเนี่ยนะได้แบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยมี
หมู่บ้านใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่แต่ละหมู่บ้านเนี่ย
ก็ประกอบอาชีพทำนาทั้งนั้นและในพื้นที่เนี่ย
แน่นอนเลี้ยงปูนาใช่ไหมก็ต้องมีอยู่แล้ว
ในเมื่อปลูกทำนาก็มีปูนาแล้วดูปูปูนาเขากล้ามเบลอเธอ

แถวนั้นมีฟิตเนสเหรอทำไมกล้ามใหญ่จัง

มันของมันเนี่ยช่วงนี้อร้อยอร่อยดูปูนาเขาด้วยเห็นแล้วอยากกินตำปู
คุณผู้ชมถ้าสนใจน้ำพริกปูนาของโรงเรียนนี้นะไปสั่งกันได้นะคุณผู้ชมนะ
เขาขายในราคาไม่แพงครับกระปุกละสามสิบห้าบาท
แต่ถ้าสั่งสามกระปุกจัดไปแค่ร้อยบาทเท่านั้นเองลดให้ลดให้ คนกันเอง ดี เลย
จ้า น่าน่าอุดหนุน โอ้นึกถึงยำปูนาแบบมันๆอย่างเงี้ย หากินยากนะช่วงนี้ปูนาอร่อยด้วย ใช่